มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากเลย

ใช่แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นที่กินที่เที่ยวเลยนะ

ไปไหมคุณชนะไปที่เรือนจำศรีสะเกษ จริงเรือนจำศรีสะเกษเขาไม่นวดนะ จริง อ๋อเหรอ

ไปให้ถึงที่นี่เลยนะคะเรือนจำจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูผู้ต้องขังอะไรนะคะ
แต่ว่าเขามีกิจกรรมที่พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้ต้องขังหญิง
ก็คือการสอนเรื่องอาชีพนี่แหละค่ะ
อาชีพที่ว่าก็คือการสอนนวดแผนโบราณ
แล้วเขาก็เปิดให้บริการนวดกันไปแล้วนี่เห็นไหม
ฝีไม้ลายมือดูบนการนวดการรีดเส้นแต่ละเส้น
คนนวดนี่จับเส้นไง ถูกดูคนนวดแบบเคลิ้มมานอนสบาย เฮ้ยจ หลับสิครับแบบนี้
จริงนะคุณถ้าเกิดว่าหมอนวดนวดดีนี่หลับอะสบายจริงอะ
แต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าฝีไม้ลายมือดูเป็นมืออาชีพเลยนะคะ
แล้วคนที่รับบริการเนี่ยโอ้ยกโป้งให้เลยบอกว่า
ฝีมือดีจริงการันตีเลยแน่นอนนะคะ
เป็นบรรยากาศการนวดแผนโบราณและการนวดฝ่าเท้าของผู้ต้องขังหญิง

โดยทางเรือนจำจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยก็มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง
นวดแผนโบราณจนสามารถเปิดให้บริการได้อย่างเป็นทางการค่ะ
ซึ่งหมอนวดทุกคนนะคะทางเรือนจำเนี่ยการันตีว่าได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
มีประสบการณ์การนวดมาแบบช่ำชองจนชำนาญนี่นะสามารถนวดให้หายเหนื่อยเมื่อยล้า
ที่สำคัญนะคะถูกต้องตามตำรานวดแผนโบราณอย่างแน่นอน
อันนี้ต้องถูกนะไม่ใช่ว่าใครจะมานวดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคุณนิวนาวนะ
มันน่าจะช่วยให้ผู้ต้องขังสามารถนำไปประกอบอาชีพต่อไปได้เมื่อพ้นโทษ
นั่นเป็นวัตถุประสงค์หลักของเขาเลยนะคะเดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไง
เรามีเสียงผู้บัญชาการเรือนจำมาบอกเล่าให้เราฟังค่ะ
ต่อไปนี้ เรือนจำศรีสะเกษ ก็จะพัฒนาคุณภาพบริการนวดผู้ขัง
และจัดสถานที่ให้ให้รองรับผู้ที่มาเข้ารับการนวดได้มากขึ้นครับ
ก็ ฝากด้วยนะครับเรือนจำศรีสะเกษ มีหลายๆสิ่งที่ดี
อ้าวฝากด้วยนะครับ ฝากร้านกันตรงนี้
คืออย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชม
ถ้าใครอยู่ที่ศรีสะเกดแล้วอยากจะไปลองรับบริการนี้ดู
คือคุณเนี่ยนะไปเนี่ยไปนวดเนี่ยนะสบายเนื้อสบายตัวอย่างเดียวไม่พอ
ราคาที่คุณต้องจ่ายให้กับเขาเนี่ยย่อมเยาว์ราคาไม่แพง
ถ้าเทียบกับที่อื่นเขาแล้วที่สำคัญคุณเป็นคนที่ช่วยให้โอกาสกับผู้ต้องขังพวกนี้
เขาได้มีอาชีพ ถูกต้องได้มีกำลังใจนะมีคนสนับสนุน
และที่เห็นตากผ้าอะไรเนี่ยจะบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่มีในเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ
เขาก็คือมีการบริการซักรีด อ๋อคือเอาเสื้อผ้ามาให้เขาได้ทำการซักแล้วก็รีด
แล้วก็เหมือนเป็นการจ้างซักรีดและได้เรียนรู้วิธีการไปในตัวด้วยสำหรับผู้ต้องขัง
ถูกต้องค่ะเขาก็มีอาชีพติดตัวไปไม่ว่าจะเป็นงานนวดเป็นการบริการ
เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าต่างชาติก็ชอบเปิดที่ไหนเนี่ยโอ้โห
ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายอะพูดเลยแม้แต่คนไทยของเรานี่นะคะ
ทุกมุมเมืองเนี่ยต้องมีร้านนวดสาวเนี่ยก็ชอบนวด
อย่างที่ฉันก็ชอบนวดคุณชนะชอบนวดไหม ชอบมาก
เมื่อยไม่ได้เลยทีเดียวเชียว อย่าลืมไปใช้บริการที่เรือนจำศรีสะเกษ
อันนี้ฝาก ไว้ตรงนี้นะคะ จ้ะ อะนี่ สังเกตนะจริงๆ หลายๆเรือนจำในแต่ละจังหวัดเนี่ย
เขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เพื่อช่วยให้กับผู้ต้องขังนะครับ
เขาได้เรียนรู้แล้วก็มีทักษะอาชีพต่างเหตุผลหลักเลย
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วคือเมื่อพ้นโทษไปแล้วเนี่ย
เขาจะได้มีอาชีพที่จะทำงานสุจริต
ไม่หันกลับไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ค่ะเป็นเรื่องราวดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ